ผู้ชมเนี่ยไปตัดผมซะหน่อย ไปตัดผมผมเริ่มยาวแล้วแหมหลาย ๆ ร้านเนี่ยเขาก็มีไอเดียในการแบบที่จะทำการตลาดมากมายสำหรับร้านตัดผมในสมัยนี้นะคะ
ไปดูร้านตัดผมในจังหวัดสงขลาร้าน นี้กันคุณผู้ชมเ ขามีไอเดียเก๋ก็คือ อะฮะ ครับ
จะต้องใส่หน้ากากแต่ว่าไม่ได้ไปประกวดร้องเพลง
ใช่ ก็อยากใส่มั้งเดี๋ยวไปถามคุณพี่เขาดู แล้วใส่หน้ากากไหมเนี่ย ไปถามไปถามหน่อย
ทำไมเขาถึงต้องใส่หน้ากากตัดผมด้วยอะช่างตัดผมถอดหน้ากากครับ ก็ไม่ได้ไปร้องเพลง
ยานสถานีขนส่งอะอมเภอหัทใหญ่จังหวัดทรงฮลา
แล้วก็เป็นจุดขายประจำร้านด้วย
เหนือจากฝีมือของช่างตัดผมที่มีลูกค้าทั้งขาประจำขาจร
เวียนมาตัดกันแบบมือไม่ว่างเลยมือเป็นระวิงเลย

ทางผู้สื่อข่าวของเราก็สงสัยว่าเออทำไมคะเจ้าของร้านต้องใส่หน้ากากในการตัดผมด้วย
ช่างเจ้าของร้านก็บอกเลยว่าจะบอกเหตุผลให้ฟัง
เพื่อเป็นกลยุทธ์ในการดึงดูดลูกค้า
ส่วนคำตอบที่ได้ก็คือพี่คนนี้เนี่ยนะคะเขาเป็นช่างตัดผม
ตัดมาเก้าปีแล้วก็มาเปิดร้านเองอยู่ที่เนี่ยเมื่อสองปีก่อน
เอาถอดหน้ากากครับ นี่แต่ไม่บอกชื่อให้เห็นหน้าเฉย เอาเปิดมาแล้วนี่หน้าตาอย่างงี้ โอ้
เริ่มแรกคุณพี่เขาก็ไม่ได้สวมหน้ากากนะ

แต่ว่าพอตัดนานเข้าเออไม่เข้าท่าแล้ว
เนื่องจากว่า ขำอะไร

ก็เออตัดผมไปตัดมาเออเหมือนไม่เข้าท่าแล้ว
คือเป็นตอนที่กำลังคิดออกก็เลยร้องเออ
ใช่ตัดผมอยู่แล้วก็ร้องเออมันไม่เข้าท่า
เศษผมอะไรต่างมันก็ปลิวเข้าตาเข้าปากเข้าจมูก
ก็เลยได้ทดลองนำหน้ากากมาสวมใส่ปิดบังใบหน้าดู
ปรากฏว่าได้ผลอะ
มันสามารถแก้ปัญหาเรื่องของเศษผมปลิวเข้าหน้าได้นะคะ
ก็เลยสวมใส่หน้ากากแบบนี้มาห้าเดือนแล้ว

ช่วงแรกคุณพี่ก็บอกไม่ค่อยชินนะ
เพราะว่ามันอึดอัดมันหายใจไม่ค่อยถนัดด้วยไม่ค่อยสะดวก
แต่พอไปเรื่อยก็เออนานไปก็ชินค่ะ
กลายเป็นอย่างที่เห็นปัจจุบันนี้ก็ใส่หน้ากากตัดผมตลอดเลย

แล้วหน้ากากที่ใช้มีหลายอัน
เหรอไม่ได้มีอันเดียวคุณเห็นที่วางอยู่ข้างหลังไหม
เพียบเลยอะเพียบเลยแล้วแต่จะเลือกใส่นะคะ
แต่ว่าที่สวมเป็นประจำจนเป็นเอกลักษณ์ก็คือนี่แหละค่ะ
หน้ากากเจสัน หลายคนเขาก็เลยเรียกกันว่าร้านนี้เป็นร้านหน้ากากเจสัน
ร้านตัดผมเจสันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
เนี่ยไม่ได้ใส่หน้ากากมาลูกค้าไม่เข้านะ

แต่ว่าจริงแล้วก็มีหน้ากากอื่นอย่างเช่นพวก
หน้ากากใจแอ้นหรือว่าหน้ากากมือกลองวงสลิปน็อตก็มี ครับ
อย่างเด็กเนี่ยเขาก็จะชื่นชอบกันมากเลย
เขาเลยเรียกร้านตัดผมนี้ว่าร้านหน้ากากเจสัน
จะไปตัดผมร้านหน้ากากเจสันครับ
จะไปตัดผมร้านไหนไปตัดผมร้านหน้ากากเจสัน
ใช่ถ้าวันนั้นใส่หน้ากากโจ๊กเกอร์ไม่ตัด
เอ้า คือถ้าเปลี่ยนหน้ากากก็คิดว่าไม่ใช่ช่างที่ตัวเองชื่นชอบ

ถ้าเกิดใส่หน้ากากต่อให้เป็นหน้ากากอะไรก็แล้ว
แต่ก็เนี่ยค่ะคุณพี่คนเดิม
แต่ดิฉันอยากรู้ทำไมคุณพี่ไม่บอกชื่อ
เห็นหน้าขนาดนี้แล้วชื่อก็ไม่บอก

แต่คุณพี่นี่เขาคงจะใส่จนชินแล้ว

เดี๋ยวพาไปดูอีกหนึ่งที่หนึ่งจังหวัด

ใครที่ชื่นชอบทานส้ม
แซ่บนัวเลย
ต้องไปร้านนี้ที่จังหวัดชัยนาธ

แถมถูกอีกต่างหากจานละสิบบาท
หาที่ไหนได้แล้ว นี่แหละที่ ที่นี่ไง
ที่เดียวเขาว่าอย่างนั้น ทั้ง ถูกแล้วก็อร่อยมีอยู่จริงดูดิดูราคาโอ้โหเมนูดิสิบบาท แพงสุดก็สิบห้าบาทไม่น่าเชื่อนะครับ อืม ตำหอยโอ้โฮ
กินกันให้อร่อยไปเลยนะครับที่อำเภอเมืองชายนาฏร้านนี้เขาตั้งอยู่
เขาบอกว่าขายถูกมาก ชามละสิบบาท
มาได้ทั้งครอบครัวเลยครับกินกันให้อิ่มเลย
แล้วก็เช็คบินเนี่ยนะครับบอกเลยว่าเพียงแค่ร้อยต้น
ร้อยต้นก็กินอิ่มแล้วหลายเมนู
ใช่แล้วครับถูกปากถูกราคาถูกใจ
ลูกค้าก็แวะเวียนไปกินไม่ขาดสายแล้วครับแบบนี้
มีเมนูอะไรบ้างน้องใบตองมาดูกัน
มีตำไทยตำหอยตำปลาร้าตำปูตำไทยปู
ตำไทยหอยตำไทยปลาร้าตำแตงเยอะแยะไปหมด
แต่ถ้าหากอยากจะกินตำถั่วตำมะม่วงตำซั่ว
ราคาก็สิบห้าบาท อะ ก็คือเพิ่มมาห้าบาท
ส่วนที่เห็นอยู่นี้ครับไก่ย่างมีหมดทุกส่วน ทั้งตรง ทั้งตับ ไก่ย่างถูกเผา
ไก่ย่างถูกเผา เออมันจะถูกไม้เสียบเออ มันจะถูกไม้เสียบ
พอแล้วมั้ง เอาล่ะไก่ย่างไม้ละห้าบาท
แล้วส่วนนี่ก็มียงมียำอะไรก็ขายด้วย
เขาให้เพื่อนบ้านมาขายข้าง ตับหวานป่ะ
ตับหวานก็มีโอ้ยเป็นตาแซ่บ
ถ้าของเพื่อนบ้านเนี่ยที่เขามาขายนะจานละยี่สิบห้าบาท
มีลาบมียำอะไรพวกนี้โอ้โหน่ากินมาก
ไปถามคนนี้คุณเรไรศรีโสดอายุห้าสิบสี่ปี
เจ้าของร้านเนี่ยก็เปิดเผยว่าสมัยก่อนทำงานอยู่ที่กรุงเทพนะ
แต่ตัวเองไม่ค่อยสบายก็กลับไปรักษาตัวที่บ้านเกิดที่ชัยนาธนี่แหละ
แล้วก็ก่อนหน้านี้เคยอยู่กรุงเทพก็เคยขายส้มตำมาก่อน
แต่ขายในราคาที่ปกติก็น่าจะชามละสามสิบ สี่สิบ ประมาณนั้น
แต่พอกลับมาขายที่บ้านที่ชัยหน้าที่บ้านเกิดของตัวเองเนี่ย

วัตถุดิบมันไม่แพง อยู่แถวบ้านหาได้ง่าย
ราคาถูกกว่าตลาดครึ่งหนึ่งเลยทีเดียว
เพราะแถวระแวกบ้านมีมะละกงมะละกออยู่
คือมันปลูกเองได้ตามบ้านเราเนี่ยต่าง
ฟักยาวมะเขือเทศอะไรอย่างนี้

เอ๊ะขายชามละสิบบาทอยู่ได้เหรอ
บอกว่าแต่ละวันคำนวณจากการใช้มะละกอวันละสิบกิโลกรัมเนี่ย
เฉลี่ยก็จะเป็นเงินอยู่ที่ประมาณ สามพัน ถึง สี่พัน บาท
แค่นี้ก็พอจิตพอใจอยู่ได้แล้วจ้า

เห็นแล้วก็น้ำลายไหลเลยเพราะว่ามีคุณผู้ชมหลายท่านก็ส่งมาว่า
ขอตำปูปลาร้ามาเป็นต่อนนะคะเพราะว่าดิฉันชอบ
คุณต้นส่งมาคุณต้นคะดิฉันชอบเป็นต่อนเหรอคะคุณรู้ได้ยังไง

สาวส่วนใหญ่เขาบอกว่ามีเคล็ดลับในความสวย
ถ้ากินปลาร้าแล้วจะสวย สวยมากดูดิฉันเป็นต้น
ไม่มีอะไรจะพูดมากนอกจากหลักฐานมันฟ้อง
คือต้องกินเป็นต่อนถึงจะสวยเป็นต้นอย่างน้องใบตอง
กินเป็นต่อนสวยเป็นต้น ค่ะ
เอาล่ะนอกจากนี้เดี๋ยวยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจ
ให้ได้ติดตามเกี่ยวกับฟงเกี่ยวกับไฟวบ
คือช่วงนี้เนี่ยนะคะหลายจังหวัดเขาก็ทำนาเกี่ยวข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ
สีสันหลังจากที่ทำงาเกี่ยวข้าวทำนาเกี่ยวข้าวอะไรเรียบร้อยแล้ว
ในช่วงกลางคืนเขาก็จะนำหลอดไฟนีออนไปติดไว้กลางทุ่งนา
เพื่ออะไรรู้ไหมคุณ คุณจะไป ติวติวตื้อตื้ออย่างนี้เหรอ เป็นแดนกันกลางทุ่งนา
ใช่มันไม่ใช่ดิสโกเทค
คือเขาทำทุ่งนาเอาไว้เพื่อล่อดักแมลง
แล้วก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านด้วยนะคะที่จังหวัดสุรินค่ะ
ติดตามกันดูหน่อยว่าเจ้าแมลงเนี่ยมันจะไปติดกับไฟได้ยังไง

ตามเลยครับในช่วงของตลอดหาเรื่อง
เห็นแสงไฟจำนวนมากขนาดนี้ถ้าไม่ใช่คนท้องถิ่น
คงไม่รู้ว่านี่คือกลางทุ่งนาที่บ้านคาละแมะ
ตำบลตรึมอำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์
ชาวบ้านต่างพากันนำพลาสติกใสมามัดขึงกับเสาไม้
เพื่อให้พลาสติกใสกลางตั้งคล้ายจอหนังกลางแปลง
พร้อมกับติดไฟนีออนด้านบนเพื่อล่อจับแมงหรือแมลง
หลังจากที่ชาวนาเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จนำข้าวออกจากนาหมดแล้ว
แมลงบินออกมาในช่วงกลางคืนจำนวนมาก
ทำให้ชาวบ้านพากันทำที่ดักจับกันทั้งหมู่บ้าน
พร้อมลงทุนซื้ออุปกรณ์หลอดไฟนีออนสีน้ำทะเลพลาสติกเชือกฟาง
ถังใส่น้ำ เสาไม้ไผ่ โดยหลอดไฟจะติดไว้ข้างบนพลาสติก
ส่วนด้านล่างจะมีกระมังใส่น้ำ
พอเปิดไฟแมลงหรือแมงมองเห็นก็จะบินมาชนพลาสติก
แล้วก็ตกลงในกระมังใส่น้ำลอยอยู่ในน้ำไม่สามารถบินขึ้นมาได้
ดักไปจนถึงช่วงเมษายนก่อนที่จะลงไถนาอีกครั้ง
ทั้งนี้ก่อนที่จะทำการเปิดไฟล่อแมลงช่วงเวลาบ่ายสามโมงถึงบ่ายสี่โมงเย็น
ชาวบ้านจะพากันทยอยหาบน้ำหรือนำถังน้ำใส่รถเข็น
เทใส่กระมังเพราะต้องเปลี่ยนน้ำทุกวัน
นายคุณารักษ์เจือจันทร์อายุห้าสิบปีทำที่ดักจับแมงยี่สิบหกชุด
ต้องหาบน้ำใส่กระมังถึงหกหาบต่อวัน
พอตกเย็นชาวบ้านเริ่มเปิดไฟล่อแมง
มองไปทางไหนก็จะเห็นแต่แสงสีเต็มท้องทุ่งนา
บริเวณนี้น่าจะถึง หนึ่งพัน หลอด
หลังจากที่รับประทานอาหารค่ำกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ช่วงสองหรือสามทุ่มชาวบ้านก็เริ่มทยอยพากันออกไปดูว่า
มีแมลงตกลงในกระมังหรือไม่

และจะต้องสวมหมวกไหมพรมกันแมลงเข้าหูอีกด้วย
จากนั้นช่วงเวลาตีสามหรือตีสี่
ก็มาตักแมลงกลับเข้าบ้านอีกครั้ง

นำไปขายให้กับพ่อค้าคนกลางที่มาคอยรับซื้อในหมู่บ้าน
โดยแมงดาจะรับซื้อตัวละ ห้า บาท
ส่วนแมงมัน แมงกะชอน แมงตับเต่า กิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท
แต่ละบ้านก็จับได้หลายกิโลกรัมต่อวัน
วันไหนไม่มีลมพัดอากาศร้อนอบอ้าว

เฉลี่ยก็สร้างรายได้เสริมแบบง่ายๆ
ถึงห้าร้อย บาทต่อวันทีเดียว
โหเป็นยังไงภูมิปัญญาชาวบ้านนะเนี่ย
ในการดักจับแมลงวันหนึ่งเนี่ยสามร้อยถึงห้าร้อยบาท
รายได้เนี่ยคุณเป็นอะไรเนี่ยคุณชนะ
แมลงตัวนั้นตัวนี้มีเยอะมากมาย
ดูไปก็รักรักมันทุกตัว
คุณคะจบเพลงแล้ว
มาดูไลน์กันหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมส่งไลน์มาบอกว่าอะไร
ส้มตำเก้าบาทตลอดชีวิต

ร่วมจัดรายการกับเราไปสดตรงนี้นะครับ

ช่วงหน้าเป็นช่วงของตลอดกินของกินมีอีก